ช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เองนะคะหกโมงเช้าค่ะ
คนขับรถกระบะขนผลไม้นะคะไปพุ่งชนคุณป้า
ซึ่งกำลังเข็นน้ำเต้าหู้
เตรียมไปขายคุณป้าเสียชีวิตคาที่เลยนะคะ
คนที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่ารถคันนี้ซึ่งเป็นรถขนผลไม้
ขับมาด้วยความเร็วสูงนะคะหลังจากเจ้าหน้าที่รับแจ้งอุบัติเหตุรถกระบะ
ชนรถเข็นขายน้ำเต้าหู้ซึ่งมีคุณป้าเป็นคนขายน้ำเต้าหู้มาด้วย
เสียชีวิตนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
บริเวณริมถนนเลียบทางรถไฟตลิ่งชัน
ตำรวจสนตลิ่งชันพร้อมด้วยแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลสิริราช อาสาสมัครกู้ภัย รีบลงพื้นที่จุดเกิดเหตุเลยนะคะ
เป็นถนนสองเลนบริเวณสะพานข้ามคลอง
เลียบทางรถไฟตลิ่งชัน
จุดเกิดเหตุพบศพนางพิสมัยจารุมาตรอายุหกสิบสี่ปีค่ะ
หงายมีแผลที่ศีรษะแขนขาหักผิดรูป
ใกล้กันพบรถเข็นสามล้อขายน้ำเต้าหู้ของผู้เสียชีวิต
ล้มตะแคงหม้อและน้ำเต้าหู้ไหลนองเต็มพื้นเลยนะคะ
ใกล้กันพบรถกระบะบรรทุกผลไม้

มีนายเกษมสุขสงวนอายุหกสิบปี
เป็นคนขับยืนรอเจ้าหน้าที่อยู่ในจุดเกิดเหตุค่ะ

ผู้ที่เห็นเหตุการณ์นะคะเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ก็คือนายนัทธบงคำสุดอายุสี่สิบหกปี
เป็นเจ้าหน้าที่กรทมเขตตลิ่งชัน
คนนี้ค่ะบอกว่าตอนนั้นตัวเองกำลังกวาดถนนอยู่
เพราะว่าเป็นช่วงใกล้จะเช้าและประมาณหกโมงเช้านะคะ

เตรียมไปขายน้ำเต้าหู้ตามปกติ
มาตามทางแต่เมื่อใกล้จุดเกิดเหตุ
มีรถยนต์จอดอยู่ข้างทาง
คุณป้าผู้เสียชีวิตเนี่ยก็เลยเบี่ยงรถเข็นขวานิดนึง
เพื่อที่จะหลบรถที่จอดอยู่ริมทาง
ช่วงนั้นแหละค่ะมีรถกระบะบรรทุกผลไม้

จนทำให้ผู้ตายและรถเข็นกระเด็นออกไปไกลประมาณ

คุณป้าซึ่งเป็นแม่ค้าขายน้ำเต้าหู้เสียชีวิตทันทีเลยนะคะ

ไอ้คนตายเนี่ยเขาคุยผมอยู่ตรงท้ายรถเนี่ยมีรถกระบะจอดอยู่เนี่ย คุยว่าเขารู้จักกับแกไงเคยไปเอาข้าวด้วยกัน อันนี้ก็คุยเรื่องไปเอาข้าวแกบอกว่าเดี๋ยวแกจะไปเหมาแท็กซี่ไป แค่นั้นผม
ก็ขวาต่อเออหันหน้าขวาต่อนี่แกเข็นรถมา ผมก็มองรถกระบะคันนั้นมันมา
แรงมากชนตรงนู้นนะ นี่คนคนตายอยู่นี่ลากยาวเลยอะ
ขับมาด้วยความเร็วนะคะและช่วงเกิดเหตุถนนค่อนข้างมืด

ตำรวจจะทำการสอบปากคำคนขับรถกระบะอีกครั้ง
ก่อนแจ้งข้อกล่าวหาขับรถโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ส่วนผู้ตายตำรวจได้ส่งศพไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลสิริราช
ก่อนติดต่อญาตินำศพไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาต่อไปค่ะ